ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะไหนใครชอบทานกะทิยกมือขึ้นสิคะคุณทานไหมกะทิ อาหารที่มีกะทิแกงกะทิหรือขนมไทยที่มีกะทิอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมอ่า อาหารที่มีกะทิ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยทานหวานหวาน
โชคดีใครชอบทานกะทิฟังให้ดีนะคะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขามาแชร์เรื่องราวให้บอกว่าเขาเนี่ยคือคนหนึ่งที่ชอบทานกะทิมาก

นี่ค่ะแม้จะยังรักษา
ตัวแต่ก็สู้ตายนะคะเธอโพสต์เอาไว้เหมือนอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
คือเธอไปผ่าตัดเอานิ้วในถุงน้ำดีออกห้าก้อน
เธอบอกว่าเธอเป็นคนชอบกินกะทิกินของมันของทอด
พอกินอาหารที่มีส่วนประกอบของกะทิมากไป
เขาบอกมันกลายเป็นนิ้วในถุงน้ำดีแล้วก็อันตรายถึงชีวิตเลย โอ้โห
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
เขาบอกว่าอุ๊ยมีอาการลักษณะคล้ายเคียงกันเลยค่ะ
หาหมอแล้วยังไม่เจอสงสัยจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
เราก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับเธอนะคะเธอชื่อคุณปุ๊กเธออายุสามสิบเก้าปี
เธอบอกว่าเธอเนี่ยคือสายกินชอบกินของทอดของมันแกงกะทิขนมหวานที่ใส่กะทิเนี่ยคือโปรดปรานมาก
จนกระทั่งไปตรวจสุขภาพประจำปีไปเจอไอ้เจ้าก้อนทางขวาเนี่ยค่ะ
นี่คือนิ้วนะคะอยู่ในถุงน้ำดี

ผ่าออกมาแล้วตอนแรกมันเล็กกว่านี้
แต่พอผ่านไปผ่านไปมันใหญ่ขึ้นเรื่อย
หลายคนบอกชอบกินกะทิเหมือนกันอาการมันเป็นยังไงเหรอ
ฟังดีค่ะใครมีอาการแบบนี้บ้าง
เวลากินอาหารจะจุกแน่นท้องหายใจไม่ออกท้องอืดเหมือนกับกรดไหลย้อนแล้วก็ปวดหลัง

แต่มันไม่ใช่สำคัญคือกรดไหลย้อนจะไม่ปวดหลังใช่ไหม อ่า
อันนี้ปวดหลังด้วย หายใจไม่ออกท้องอืด กินอาหารแล้วมันจุกมันแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไปหาหมอเลยนะคะไม่แน่ว่าคุณอาจจะเป็นโรคเดียวกันกับคุณปุ๊กก็ได้
คุณหมอบอกผ่าเถอะปุ๊กเพราะว่าก้อนเนี่ยมันใหญ่สามเซนติเมตรก้อนหนึ่ง
ก้อนเล็กอีกสี่ก้อนรวมทั้งหมดห้าก้อน
คือถ้าปล่อยเอาไว้ไอ้ก้อนเหล่านี้มันจะเริ่มไม่อยู่นิ่ง
มันจะไหลไปอุดตันท่อน้ำดีแล้วอาจจะก่อให้เกิดตับอักเสบค่ะ
กลางคืนก็หายใจไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมันจุกแน่นตลอดเหมือนมีลมในท้องตลอดมีแก๊สในท้องตลอด
แล้วก็มีบางช่วงปวดท้องด้วยค่ะ
ยายเพิ่มไปประมาณสามเซนแล้ว
แล้วก็มีก้อนเล็กๆอีกหลายก้อน
คุณหมอก็แนะนำให้ผ่าผ่าเลย
เพราะว่าถ้าก้อนเล็กมันไหลไปอุดตันท่อน้ำดี

ก็บอกว่าใครชอบกินกะทิหรือกินของมันบ่อยต้องเฝ้าระวังเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งคือ female ผู้หญิงเกิดง่ายกว่าผู้ชาย
ข้อที่สองคือโฟตี้คืออายุสี่สิบปีขึ้นไปจะมีความเสี่ยง
ข้อที่สามคือแฟทคือคนชอบกินของทอดของมัน
ข้อที่สี่คือ Family History หรือว่าประวัติในครอบครัว
ที่มีประวัติเสี่ยงเคยเป็นอะไรอย่างนี้ก็จะเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะคะ
คือไม่ใช่แค่กะทิคุณหมอก๊อฟบอก ของมันของทอด

มันอาจจะมีองค์ประกอบร่วมอีกหลายอย่างด้วยนะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีดูแลตัวเองเนี่ยก็คือต้องพยายามหลีกเลี่ยงของมันครับไม่ใช่กะทิอย่างเดียวนะครับของปิ้งทอดย่างไก่ทอดปลาท่องโกต่างๆของมันต่างๆมีความเสี่ยงหมดเลยครับที่จะทำให้น้ำดีเนี่ยออกมามากขึ้นแล้วก็เกิดเรื่องของการอุดตันนะครับกลายเป็นก้อนๆแล้วก็เกิดนิ่วในถุงน้ำดีเพราะว่านิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยถ้าไม่ผ่าตัดออกอาจจะไปอุดตันทางเดินน้ำดีทำให้ตัวเหลืองตาเหลืองมีไข้ติดเชื้อ
แล้วก็ลามไปถึงติดเชื้อในกระแสเลือดได้ กับ อ่าสิ่งสำคัญ ทานให้ดี ไม่ใช่ว่าห้ามนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าห้ามทานเลยนะคะ ครับ แต่ว่า เห็นตรงนี้หลายท่านก็อาจจะไม่ทานแล้วล่ะตอนเนี้ย กินไม่ลงใช่ไหม แนะนำแบบ นี้ ให้ออกกำลังกาย คืออายุเยอะขึ้นอะร่างกายมัน ต้องดูแลเนาะออกกำลังกาย ต่างๆนานา นี่ คือนิ่วในถุงน้ำดี อืมครับ หลายท่านก็แนะนำเข้ามาขอบพระคุณมากๆนะฮะเพจไทยรัฐนิวโชว์บอกให้ดื่มน้ำ